ว้าว
รางวัลตุ๊กตาทองดาราฝ่ายชายการเมืองประจำปีนี้ได้แก่

ร้อยเอกธรรมนัฐวงสุวรรณพรมเผ่าณบ้านป่ารอยต่อ
เอาพวกเราปรบมือ
แม่เจ้า เขาเล่นใหญ่ใส่ยับถึงกับคุกเข่าประเคนพวงมาลัยยกมือไหว้ป๊าป๊าป้อมกันเลยทีเดียว
ซีนนี้เหมือนจะบอกว่าป๋าครับ ลูกนัดกลับมาบ้านแล้วนะคะป๋า
วันนี้ลูกนัดกลับมาบ้านและตั้งใจว่าจะพาป๊าป๊าไปให้ถึงฝัน
จะทำได้ไหมเนาะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ส่วนรายนี้สายันอินทรภักดิ์หัวหน้าพักคลองไทย
เปิดตัวกลัวโลกไม่จดจำหรือไม่เฮียแกก็คงดูหนังหนักไปหน่อย
มาพร้อมกับบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม ชูนโยบายขุดคลองไทยหารายได้เข้าประเทศเลยทีเดียว
เฮียขาอย่าว่างอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะคะ
ก่อนขุดคลองน่ะเฮียลองไปลอกท่อให้น้ำไม่ท่วมกรุงเทพก่อนได้ไหมเจ้าขา
เลยต้องเปลี่ยนมุกใหม่ หันมาตั้งพรรคการเมืองชื่อว่า

การเมืองนำการตลาดแม่แม่แม่แม่แต่โลโก้ของพรรคเฮียเนี่ยดิ
ด้านไปเหมือนกันกับพรรคก้าวไกลอย่างกับแพะกับแกะ
เฮียเขาบอกว่าไม่ได้เรียนแบบใครมาเลยนะ
โลโก้เนี้ยคิดเองจริงๆ จ้า เชื่อแล้วจ้า สาบานไปก็ตายฟรี